มาพร้อมนี่เลยด้านหน้านี่คือวัตถุมงคลที่จะนำมาแจกผู้โชคดีของเราวันนี้
เป็นวัตถุมงคลที่มาจากจังหวัดชนบุรีเลย
ก็คือเหรียญหลวงพ่ออีนะคะรุ่นย้อนยุค
จากวัดสัตหีบนะคะแล้วก็จะมีพระที่บูชาเอาไว้หน้ารถหรือว่าหน้าร้านก็ได้

เอาล่ะเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้
แต่ว่าวันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสิบสองราศีเลย
ที่ก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสย้ายใช่ไหมคะ
ราศีจะมีผลกระทบยังไงบ้างหมอไก่คะ อ่านะคะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการย้ายราศีไป
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมเราดูแต่พวกดาวพระหัสบดี
ทำไมเราไม่ดูดาวอาทิตย์ดาวจันทร์มั่ง เออดาวอังคาร
ดาวพุทธดาวพลูโตอย่างนี้ค่ะ ผมชอบดูเนี่ย ดาวพระศุกร์ ไปไกลนะ

ค่ะ นะเพราะอย่างนี้ค่ะอย่างพวกดาวจันทร์หรือดาวอาทิตย์อะไรพวกนี้ค่ะมันจะมีการโคจรเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพวกดาวพระหัสหรือว่าดาวเสาเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวใหญ่
กว่าที่มันจะโคจรทีเนี่ยโอ้โหมันช้ามากแล้วมันก็จะมีผลกับดวงชะตาค่อนข้างนาน นะคะ

จะต้องมีการแบบว่าดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน
ขึ้นอยู่กับพบที่ดาวพระราชสบดีไปสถิตอยู่

เริ่มจากราศีแรกคือราศีอะไรคะหมอไก่
ก็คือชาวราศีเมษก่อนเลยเราจะเรียงไปเลย

เรื่องที่เปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมาก
ก็คือเรื่องของการงาน
ถ้าใครที่อยากจะย้ายงานออกงานในตอนนี้
สมหวังแน่นอนมีโอกาสได้ย้ายแน่นะคะ

หรือว่าถ้าใครที่อยู่ในองค์กรเดิมนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
และจะเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ

เพราะว่ากระบวนการทำงานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ต้องไปทำงานที่บ้านค่ะช่วงนี้
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอย้ายงาน

ผมว่างานเนี่ยมันน่าจะเยอะขึ้นถูกไหม

แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราต้องเหนื่อย

ช่วงนี้ถึงเดือนกรกฎาคมเลยที่อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง
แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการแข่งขันของคนภายในองค์กร
มีเรื่องของการขับเขี้ยวมีคู่แข่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าสบายใจได้ถ้าสมมติว่าเราสู้ต่อไป

ใช่แล้วราศีต่อไปล่ะคะ
ราศีต่อไปก็คือชาวราศีพฤกษก
ชาวราศีพฤกษกเนี่ยช่วงที่ผ่านมาชีวิตก็ไม่ต่างอะไรจากดาวพระศุกร์เลยนะคะ

ใช่ก็คือเจอเรื่องดราม่ามีปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนแต้มบุญเริ่มทำงานแล้ว นะ อ้าว
สิ่งที่คุณเคยทำสิ่งที่คุณเคยพยายามเนี่ยมันเริ่มจะสำลิดผลแล้วนะคะอ่า
เรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงไปสำหรับชาวราศีพฤกษกก็คือในเรื่องของตำแหน่ง
ตำแหน่งตำแหน่งหน้าที่การงาน

อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ
หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งการงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ดวงเนี่ยดีมากเลย
เพราะว่าจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ให้ประสบความสำเร็จ

เข้าทางผู้ใหญ่เพราะว่าดวงมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์

ถามนิดเดียวต้องเป็นผู้ใหญ่แบบว่าเพศตรงข้ามด้วยไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันได้หมดเลย
แต่ว่าหาผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ

ไม่ใช่ไปหาผู้ใหญ่กำนันในอำเภอ
ไปหาคนที่อาวุโสกว่าผู้ใหญ่กว่าตำแหน่งใหญ่กว่า

ดวงเริ่มเปิดแล้วเริ่มเปิดทางไปแล้ว

ชาวราศีเมทุนนะคะ เมถุนนะ

ชีวิตต้องเจอกับโอ้โหเรื่องราวมากมาย
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจะผิดหวัง

เรื่องของการงานเนี่ยก็คือแบบโอ้จะอืดมากเลย

โอ้โหมันต้องมีอุปสรรคใช้เวลาเยอะ

ชีช้างโอ๊ยทำไมอะคะราศีคุณเหรอคะคุณชนะ ราศี

ใช่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาเล็งดวงชะตา

ก็คือหมายถึงว่าถ้าใครที่แบบมีคู่แล้ว

ดีขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ดาวย้ายแล้ว

งานมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่แปลกใหม่ไม่เหมือนเดิม
รวมถึงในเรื่องของการโยกย้ายสถานที่ทำงานด้วย

แต่ว่าคุณอาจจะได้ไปทำงานที่บ้านไงคะ

อยากจะพูดดังให้ไปถึงชั้น๑๐ชั้น๑๑

ก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ

ดวงชะตาเนี่ยคือจะต้องเหนื่อยเหมือนเดิม

การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยเคยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย

แต่ต่อจากนี้ไปจะดีขึ้นมากเลยนะคะ

ในขณะที่ช่วงนี้หลายคนกำลังกังวล
แต่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าดีแบบเงียบ

กำลังดีดีเลยนะคะจนบางทีก็ทำให้

ก็ต้องมีบ้างอะ ก็ดวงดีก็น่าอิจฉานิดหน่อย

สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะโอ้โหเป็นราศีที่แอบน่า

เพราะว่าหลังจากที่ดาวพระราชสบดีย้ายราศีไปเนี่ย
ก็คือชาวราศีสิงศ์จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น
มีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา
ใช่ก็คือจะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายฟุกนี่ไม่มีแน่นอน

คิดซะว่าเป็นเรื่องท้าทายในชีวิต
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับมีบททดสอบเข้ามาในชีวิตของเรา
แต่ว่าชาวราศีสิงศ์ฟังแล้วอย่าตกกระจายไปว่า ค่ะ
ในช่วงนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้

ต้องแก้ไขปัญหาก่อนถึงจะไปได้
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปถึงช่วงกรกฎาคม
โอ้เอาเหนื่อยก่อนแล้วความสำเร็จก็จะตามมาทีหลังนะ
ช้าได้พระเล่มงามค่อยเป็นค่อยไปนะคะ

ชาวราศีกันเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของสิ่งใหม่นะคะ
อาจจะมีงานใหม่เข้ามาให้รับผิดชอบ
หรือว่าอาจจะมีงานของคนเก่า

หรือว่าถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจการค้าอยู่
ก็อาจจะมีการเอาสินค้าอะไรใหม่มาขาย
ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่หรือว่ามีวิธีการนำเสนอ
วิธีการขายที่แตกต่างจากเดิมไป

แต่ว่าชาวราศีกันเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อย
เพราะว่าเขาต้องการให้งานออกมาดีที่สุด
ก็เลยทำให้ต้องแบบคือลงมือทำงานด้วยตัวเองหมด

เพราะว่าเหมือนกับตัวเองก็ลุยเองหมด
ก็อยากจะคอยช่วยเหลือให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไง

แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกหกราศี

อีกหกราศีที่เหลือนั้นจะเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง
แต่ว่าวันนี้ค่ะมีหนึ่งผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
และจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้
นั่นก็คือคุณนิตยาโจมิสโคค่ะ
เกิดวันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายน สองพันห้า
ถามมาเรื่องสุขภาพการเงินและครอบครัวค่ะ

คือคุณนิตยาเนี่ยจะไม่ได้แบบเป็นป่วยเป็นโรคอะไร
แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของพวกการบาดเจ็บอุบัติเหตุเลือดตกยางออก
หรือว่าการรักษาอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องมีการเจาะการผ่าอะไรพวกนี้
อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกความกระทันหัน
ในช่วงนี้เวลาเดินก็อาจจะเดินแบบช้าหน่อย
อย่าไปรีบเดินขับรถก็อาจจะขับรถช้าหน่อยนะ

ใจเย็นนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เรามีวิธีการแบบแก้เคล็ดยังไงไหมคะ?

แล้วเรื่องของการเงินของคุณนิตยาล่ะคะ
พื้นฐานเนี่ยเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ

แล้วเขาเป็นคนที่มองหามองเห็นช่องทางในการทำเงินก่อนคนอื่นเสมอ
แต่ว่าเขาเป็นคนที่ก็ใช้เงินเก่งพอสมควรเลย

พอลงไปแล้วปุ๊บ เป็นหลุมดำหายเลยเหรอ หายวับหายวับ ใช่ค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยคือมี

มากเลยกระเป๋า ตังค์นี่เหมือนเป็นหลุมดำสองหลุมเลย นะคะ อ่าคือ ครับวาย ค่ะ

แผนในเรื่องของการแบบว่าใช้เงินหรือว่าสำรองเงินเอาไว้นิดนึงเผื่อฉุกเฉินนะ เผื่อฉุกเฉินด้วยนะคุณนิตยานะคะแล้วเรื่องของครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องของครอบครัวนะคะอย่างเรื่องของญาติผู้ใหญ่พ่อแม่อย่างนี้นะคะก็คือค่อนข้างดี
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดหน่อย

ตามภาษาคนอายุเยอะนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่รุนแรงไม่ถึงแก่ชีวิตนะคะ
อย่างในเรื่องของคนรักรักกันดีแต่เถียงกันบ่อยนะ
ลิ้นกับฟันน่ะ มีบ้างนิดหน่อยเป็นสีสันชีวิต
ถูกต้องแล้วนะคะคุณนิตยาเรียบร้อยตรวจสอบโดนชะตากันไปตามที่ถามมา
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณนิตยาเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
ให้หมอไก่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้คุณนิตยาจะได้รับอะไรไปคะ
อ่าจะได้รับวัตถุมงคลไปสองชิ้นเลยนะคะก็คือเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ
รุ่นย้อนยุคจากวัดสัตหีบจังหวัดชนบุรีแล้วก็จะเป็นพระบูชาหน้ารถ
สมมุติว่าขับรถไปก็บูชาหลวงพ่ออีไปด้วยนะคะหรือว่าบูชาหน้าร้านก็ได้นะคะ
เวลาที่ได้ไปเนี่ยให้อยู่ในห้องที่สงบตั้งจิตใจให้ให้มั่นคงนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวดิฉันจะมีเป็นบทสวดมนต์แถมไปด้วยนะคะ
ก็คือให้ทำการสวดอรรถนาหลวงพ่อก่อนบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
แล้วก็อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเมตตามหานิยม

เอาล่ะคุณผู้ชมใครอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณนิตยาแบบนี้
แล้วถ้าเจอโพสต์เกี่ยวกับหมอไก่ให้เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมเรื่องที่อยากจะถามหมอไก่กันได้เลย
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากนะคะ